คุณผู้ชมไปที่หน้าโรงพักโพไซจังหวัดอุบลราชธานีกันหน่อยนะคะ
ญาติของผู้ตายเนี่ยแบกลงศพของผู้ตายมาประท้วงที่หน้าโรงพักนะ
บอกว่า คือผู้ตายเนี่ยถูกวัยรุ่นดักทำร้ายสุดท้ายเสียชีวิต
ผ่านมาแล้วกว่าหนึ่งสัปดาห์คดีไม่คืบพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศหน่อยนะคะ
ตำรวจบ่เดินเรื่องนะคะตำรวจบ่เดินเรื่อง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
ราชธานีนะคะ ก็มากันหลายคนนะคะคุณผู้ชมป้ายข้อความเดินประท้วงนะคะให้เร่งรัดหน่อยคดีมันไม่คืบเลยอะนะคะ ผู้ตายชื่อว่าคุณทิติพงศ์สอนพรหมอายุยี่สิบเอ็ดปี ถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยดักทำร้ายร่างกายใช้ของมีคมฟาดเข้าไปฟันเข้าไปที่บริเวณกลางศีรษะหนึ่งแผลต้นแขนซ้ายหนึ่งแผลบริเวณท้ายทอยถูกทุบ
แข็งนะคะจนกระดูกเนี่ยแตกเลยนะคะ สุดท้ายเสียชีวิต เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี่ก็นับเวลาผ่านมากว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วในมุมของญาติผู้ตายเนี่ยบอกว่าคดีไม่คืบนะคะ อีกคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บชื่อว่าทันอายุยี่สิบปีเป็นเพื่อนของผู้ตายเข้าไปด้วยกันนะคะ ไครับ ด้รับบาดเจ็บถูกตีแล้วก็ถูกฟันที่บริเวณลำคอต้นคอซ้ายเย็บทั้งหมด

ปลายนาบ้านสร้างสแบง พอเหล้าหมดปุ๊บให้เพื่อนที่กินเหล้าด้วยกันเนี่ยไปซื้อเหล้าที่บ้านดอนกระทอดก็คือจุดที่เกิดเหตุนะคะเวลาผ่านไปสักประมาณยี่สิบนาทีเอ๊ะทำไมเพื่อนยังไม่มาตนกับผู้ตายก็คือคุณทันกับผู้ตายเนี่ยก็คือขี่รถจักรยานยนต์ไปตามเพื่อนที่ไปซื้อเหล้าพอมาถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นซึ่งเป็นคนร้ายเนี่ย ใช้ไม้ค่ะมาขวางถนนจนกระทั่งรถจักร

ครับแต่อีกสามคนจำไม่ได้ครับ
เราได้คุยกับแม่ของผู้ตายนะครับ

เป็นทหารเกณฑ์ผลัดสี่นะครับ

เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ยฮะ

ใส่เครื่องแบบทหารรับใช้ชาติแล้ว

แม่บอกว่าปกติลูกชายไม่เคยมีปัญหากับใคร
ทุกวันจะไปทำงานก่อสร้างถนน

เลิกงานก็จะไปตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนบ้าง

จะถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
แล้วจากการสอบถามเพื่อนของลูกชาย

รู้ตัวผู้ก่อเหตุบางส่วนแล้ว

มองว่าตำรวจทำงานล่าช้า

ทางคดีให้กับครอบครัวผู้ตายทราบเลย

แล้วตำรวจก็ให้ประกันตัวไป

ถ้าเกิดตำรวจเนี่ยแจ้งความคืบหน้ามา

แม่จะได้ไปคัดค้านการประกันตัว
เพราะมองว่าคดีนี้มันโหดเยี่ยมมาก
มาฆ่าลูกแม่อย่างโหดเยี่ยม

ได้รับการประกันตัวจะออกมาทำร้ายพยานอีก

ได้รับข้อความเป็นลักษณะ

ที่มีใจความประมาณว่าจะจัดหนัก

คือมองว่าถ้าเกิดตายจริงเนี่ย
ทำไมที่บ้านไม่มีการจัดงานศพ
ตายจริงก็ต้องมีการจัดงานศพสิ

ประท้วงถามความคืบหน้ากันเลย
แล้วก็ยังกลัวความไม่ปลอดภัยด้วย

อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุ
คนอื่นด้วยไม่ได้มีแค่คนเดียว

ส่งเรื่องร้องเรียนไปยังกองปราบราม

ยืนยันว่าจะไม่เผาศพลูกชาย
กว่าจะได้รับความเป็นธรรม

เพราะว่าทางตำรวจเขาไม่เห็น

กลัว
ว่าตำรวจจะไม่ให้ความยุติธรรม
เผาแต่ก็ยังไม่มีกำหนด

คดีคืบหน้าก็ค่อยจะทำพิธีศพ

อยากให้ตำรวจดำเนินการ

แล้วก็ไปลอยนวลอยู่อย่างนี้นี่ไม่ได้

อยู่ใกล้ใกล้บ้านของ
วัยรุ่นชายคนหนึ่งที่ชื่อริว

และได้รับการประกันตัวออกมา

ยังมีคราบเลือดอยู่ที่ถนนนะครับ

เขานั่งดื่มเหล้าอยู่กับพี่เขย
อยู่ที่แคร่ข้างบ้านของพี่สาว

โดนผู้ตายกับเพื่อนสิบกว่าคน

บุกเข้ามาที่บ้านมาทำร้ายเขาก่อนเลย

คนละมุมกับที่เพื่อนผู้ตายบอกนะฮะ

แล้วเห็นไปนานก็เลยขี่มอไซค์ตามไป
แล้วถูกดักทำร้ายจนเสียชีวิต

ไม่ใช่เลยผมเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่ที่บ้าน
ฝั่งผู้ตายเนี่ยมากันสิบกว่าคน
บุกเข้ามาที่บ้านมาทำร้ายเขา

ใช้เสียมเนี่ยมาฟาดเข้าที่กกหูเขา

จากนั้นกลุ่มผู้ตายมักจะมาคว่างปลาเนี่ย
พวกขวดเนี่ยใส่บ้านเขาเป็นประจำ

เขาบอกว่าเขาก็อยากจะเรียกร้อง
ความเป็นธรรมให้กับตัวเขาเองเหมือนกัน ค่ะ ผมก็นั่งอยู่เฉยเขามาเขาก็ฟาดผมเลยครับผมก็ล้มลงผมก็หยิบอาวุธได้ผมก็เบี่ยงเคลื่องออกไป แต่ไม่รู้ถูกถูกใครไม่รู้ครับ ได้มีการด่าทอหรือปัญหากันก่อนไหมก่อนเกิดเหตุ ไม่ครับ เขาก็วิ่ง
เข้ามาเลย มีปัญหาอะไรกันมาก่อนไหม ก็ชกต่อยกันทำ
ดาครับแต่ก่อนผมก็ไม่ได้ อะไรแล้วเขาก็มา ดึกขวดใส่บ้านผม
อยากขอความเป็นธรรมเหมือนกันครับ
เรื่องขอให้พูดความจริงหน่อยครับ
ที่เขาพูดไปไม่มีความจริงเลย

ซึ่งเป็นพี่เขยแล้วก็พี่สาวของผู้ต้องหา

บอกว่าอยากให้ฟังความสองฝ่าย
อยากให้ความเป็นธรรมกับน้องชายตนเองด้วย

เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบริเวณบ้าน

กลุ่มของผู้ตายแล้วแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะ

แต่จอดรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้ข้างถนนเนี่ย

ยืนยันว่าน้องชายไม่ได้ออกไปดักทำร้าย

ข้อหาบุกรุกไว้แล้วด้วยนะคะ
ลึกแล้วก็เสียใจกับผู้สูญเสีย
เพราะจริงแล้วก็รู้จักกันนะคะ
ที่จะโทรแจ้งตำรวจ ผมก็ได้บอกให้แฟนผมไปเอาโทรศัพท์มา แล้วก็คือยังไม่ได้โทร
ร้องร้อง ว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะโทรแจ้งตำรวจเขาก็ไม่ฟังเขาก็วิ่งเข้า มาเลย เขาก็ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตีกันเสร็จเรียบร้อยหนูก็ไปเปิด ไฟเ ปิดไฟแล้วทีนี้เพื่อนเขาเห็น เห็น เห็นเห็น เออเขาก็ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่อีก พออีก แต่อีกอีกคนหนึ่งก็น้องเขาก็ได้ วิ่งวิ่งจะไปนู่น
แล้วอีกคนนึงคนคนที่เจ็บคนที่สองก็วิ่งตามน้องเข้าไปไปถึงนู่นแหละครับตรงที่น้องเขายืน

ไปขึ้นรถแล้วหมอนี่ก็วิ่งตามหลังออกไปนะครับเหตุการณ์ มันเร็วมาก

แล้วเขาก็เอาคนที่เจ็บวิ่งออกไป

ที่ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ

เฉลิมพลโพธิพยวงศ์นะคะ
เป็นผู้กำกับสพโพไซบอกว่าเบื้องต้นตำรวจจับกลุ่ม
ผู้ต้องหาได้แล้วหนึ่งคนแจ้งข้อหาแล้วนะคะ
ก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็ผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวในชั้นศาล
เป็นเงินสดจำนวนเก้าหมื่นบาทนะคะ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
หากพบว่ามีคนร่วมกระทำความผิด
ก็จะต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปนะคะครับ
ฟังแล้วก็คนละมุม นะฮะคนละมุมนะครับ ค่ะ